มาดูซิว่าตอนนี้ความรักเธอเป็นยังไง

น้ำตาตกมาแล้วนะคะ

นะดูมีความสุขแฮปปี้มากขึ้นนะคุณ
ได้กลับมาทำงานด้วยแหละหายป่วยดิฉันว่าส่วนหนึ่งเนาะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวประกาศผ่านสื่ออัปเดตนะคะว่าหัวใจตอนนี้เธอแข็งแรงดีแล้วนะคะ
แถมยังกลายเป็นสาวโสดเนื้อหอมมีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบแบบหัวกระดายไม่แห้งด้วยนะคะ
อันนี้ก็ไม่ต้องเดานะเพราะเธอหน้าตาสวยนะคะคุณผู้ชม
อะแล้วก็พร้อมเคลียร์ข่าวเมาส์ด้วยนะคะที่อดีตคนรักนะ
ตามมาง้อขอคืนดีซึ่งหญิงลีค่ะยอมรับว่าก็เป็นจริงนะคะ
แต่ทำไมรู้ไหมขอเชิดใส่ละกันค่ะ
ความรักครั้งใหม่ไม่ต้องไม่ต้องรวยไม่ต้องเก่งไม่ต้องเจ๋ง
แต่ขอให้รักเราแบบให้เกียรติกันอย่างนี้ค่ะ
มีเข้าตาหลายคนค่ะแต่ว่ายังไม่กล้ารัก
ยังไม่กล้าที่จะเลือกจริงจังนะคะ
คือขอให้มีวุฒิภาวะเรื่องความเป็นผู้นำ
หรือว่าเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติ

แต่ว่า ยังไม่เลือกที่จะไปลงหลักปรักฐาน
เพราะว่าหนึ่งความรักมันทำให้เราเป็นทุกข์
แบบนี้ก็เรียกว่าโสดแบบว่าจีบได้ค่ะ

หลายอย่างเนี่ยมารุมมาตุ้มเธอ
แต่เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของพี่หญิงลีนะคะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าหลายคนได้ติดตามข่าว

ถึงขั้นขาเนี่ยเท่ากับแขน

โสดสนิทจีบได้แน่นอนนะคะ

ใครที่กำลังโสดอยู่แล้วเป็นคนดี
มีภาวะเป็นผู้นำอย่างที่พี่หญิงลีต้องการ